ไปต่อกันที่วงการกอล์ฟของไทยกันบ้างนะคะ

ออกมาเปิดเผยถึงเป้าหมายในปี สองพันยี่สิบ
อดีตโปรมือหนึ่งของโลกปัจจุบันเป็นมือที่สิบสองก็บอกว่า
เป้าหมายลงเล่นปี สองพันยี่สิบ ก็คืออยากจะออกสตาร์ทฤดูกาลให้ดีก่อน
เพื่อที่จะส่งผลดีตามมาในรายการต่อไปค่ะ
ซึ่งปีที่แล้วนะคะโปรเมลงเล่นไป ยี่สิบเก้า รายการ
ผ่านการตัดตัว ยี่สิบแปด รายการด้วยกันนะคะ แต่ว่าไม่สามารถคว้าแชมป์ได้
ติดท็อปสิบได้ถึงสิบรายการด้วยกัน
ซึ่งท็อปสิบในสิบรายการที่ว่ามานี้นะคะ
คว้ารองแชมป์มาได้หนึ่งรายการแล้วก็คว้าอันดับที่ สองได้ถึงสองรายการค่ะ
ขณะที่โปรโมโมเรียจุธานุการนะคะณปัจจุบันเป็นมือสามสิบแปดของโลก
บอกว่าปีที่ผ่านมาหลายคนอาจจะมองว่าตัวเธอนั้นไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนักค่ะ
เนื่องจากว่าไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ แต่โปรโมก็บอกว่า
การที่จะคว้าแชมป์ในแต่ละครั้งมันเป็นเรื่องยากเหมือนกัน
เพราะว่าทุกอย่างจะต้องลงตัวไปหมด
ซึ่งฤดูการใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากนะคะ
ก็ตั้งเป้าว่าจะพยายามไม่กดดันตัวเองมากจนเกินไปค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะอย่างอาทยาธิติกุลค่ะ
ดีกรีนักกอล์ฟสมัครเล่นมือหนึ่งของโลกที่ปัจจุบัน

จากการเป็นมือสมัครเล่นมาหลายปีแล้วนะคะ
การโทโปรในปีนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกัน
รวมถึงยังรู้สึกว่าจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกับสถานะที่เป็นที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น ส่วนการลงเล่นรายการแรกในอาชีพนะคะ จะเป็นรายการใดก็ต้องรอประเมิน แต่ก็น่าจะเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ส่วนโปรโมและโปรเมนะคะ รายการแรกที่จะดวลวงสวิงในปี สองพันยี่สิบ เป็นรายการ ไจมอน รีสอร์ท ทัวร์นาเมนต์
ที่ฟลอริดาสหรัฐอเมริกาค่ะแข่งขันกันสัปดาห์หน้านี้นะคะ